มาดูปัญหาเรื่องของการจอดรถรับส่งหน้าโรงเรียนกันหน่อย
ที่กระบีเนี่ยเขามีการจอดซ้อนถึงสามเลนด้วยกันนะ
นักเรียนคนหนึ่งขับรถมาก็เบรกไม่ทันเฉียวไป
คนขับตามหลังมาก็เบรกไม่ทันทับไปเสียชีวิตครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ต้องมีการเร่งจัดระเบียบกันใหม่เลยนะครับ
มาดูภาพที่มันเกิดขึ้นนะฮะนี่เลย
เป็นภาพอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่จังหวะนี้ก็เฉียวเข้าไปนะฮะ
คืออุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่ง
แล้วก็กระเด็นไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง

ถนนเพชรเกษมตำบลครองท่อมใต้

เกิดสักประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเป็นช่วงเย็นนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะ
ว่านาทีที่เกิดเหตุเป็นช่วงใกล้เลิกเรียน
ผู้ตายคือนายพิชัยภูศิษฐ์สงเกื้ออายุสิบเจ็ดปี
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงแหละ

แล้วรถคันนี้คือชะลอแล้วเขาเบรกไม่ทัน

แล้วรถกับร่างของน้องกระเด็นออกไป
รถจักรยานยนต์ก็พุ่งไปชนบริเวณประตูด้านซ้าย
แล้วก็เป็นเหตุทำให้น้องคนนี้เสียชีวิตทันที

ไม่ให้มีการจอดซ้อนคันเกิดขึ้นเพราะว่าจากภาพมันสามเลนด้วยกันนะฮะ
รวมทั้งให้รถบางส่วนเนี่ยเข้าไปรับนักเรียนในโรงเรียนจะได้ไม่แออัดนะครับ อาจารย์โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์บอกว่าปัญหาการจอดซ้อนคันที่หน้าโรงเรียนเนี่ยมีปัญหามาเยอะแล้วก็มีการหาทางแก้ไขด้วย ซึ่งถนนหน้าโรงเรียนแม้จะมีถึงสี่ช่องจราจร แต่ก็มีการจอดซ้อนคันอยู่ดี ที่ผ่านมาเนี่ยได้ให้รถรับส่งเข้าไปในโรงเรียน
คงเหลือแต่รถตู้รับส่งที่ยังไม่ปฏิบัติตาม
หลังจากนี้ก็จะมีการเรียกประชุมวางบริการอีกครั้งหนึ่งครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทสมชายหนูบุญสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรครองท่อม

ในช่วงบ่ายวันนี้ได้มีการนัดรถฟอร์จูเนอร์ทั้งสองคันไปสอบส่วนเพิ่มเติม

ส่วนรถตู้อีกคันนั้นจะเรียกไปสอบส่วนเพิ่มเติมว่าจอดซ้อนคันในจุดดังกล่าวผิดหรือไม่
หากพบว่าผิดก็ต้องดำเนินคดีเช่นเดียวกัน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดนะครับ